ที่นครราชสีมานะครับท่านผู้ชมครับช่วงเช้ามืดวันนี้ครับ
มีผู้ที่ถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตที่บ้านหลังหนึ่งนะครับในพื้นที่บ้านใหม่เจริญศรี
ตะบลหนองมะนาวอำเภอคงนะครับอ่าผู้ต้องหาเนี่ยเป็นพ่อเลี้ยง
ส่วนผู้ตายเป็นลูกเลี้ยงนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เกิดในบ้านหลังหนึ่งที่เป็นบ้านไม้สองชั้นนะครับด้านล่างของบ้านที่เป็นใต้ถุนนะครับ
มีผู้เสียชีวิตก็คือนายทรงยศกุลบุตรอายุสามสิบห้าปีก็ในสภาพนอนหงายถอดเสื้อ
กองเลือดศีรษะมีรอยถูกทุบด้วยของแข็ง
ที่คอมีบาดแผลคล้ายถูกมีดปาดนะครับแล้วก็มีร่องรอยต่อสู้
ข้าวของกระจัดกระจายเต็มไปหมดเสื้อผ้าที่มีคราบเลือดติดอยู่
ก็มีกองอยู่กับพื้นที่บริเวณจุดซักล้างหน้าบ้านด้วยแล้วก็ยังเจอค้อนกับมีดพระ
เปื้อนเลือดวางอยู่ที่หน้าห้องพักซึ่งสร้างอยู่ในพื้นที่เดียวกัน
เจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับส่วนศพก็ส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลคง
อายุห้าสิบแปดปีเป็นพ่อเลี้ยงของนายทรงยศผู้ตาย
หลังก่อเหตุในแป้วได้ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปนะครับ
ส่วนนายสมพรกุลบุตรที่เป็นพ่อแท้ของนายทรงยศบอกว่า
ในแป้วเป็น กับลูกชายเนี่ยเขาเป็นพ่อเลี้ยงลูกเลี้ยงกันเนี่ยนะ ชอบดื่มเหล้าด้วยกัน
มีอาการเมาก็จะทะเลาะวิวาดกันเป็นประจำที่ผ่านมาตัวเองก็จะมาห้ามปรามอยู่บ่อยครั้ง
กระทั่งดึกคืนที่ผ่านมามีชาวบ้านได้ยินเสียงทั้งคู่ทะเลาะกัน
แล้วได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์ขี่ออกจากบ้านไปอย่างรวดเร็ว
ก่อนที่ช่วงเช้ามืดจะมีคนมาพบว่านายทรงยศถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
ภรรยาของผู้ตายบอกว่าสามีอยู่บ้านหลังนี้กับพ่อเลี้ยงนะครับ
ส่วนแม่เนี่ยไปอยู่กับญาติที่ตัวเมืองโคราช ส่วนภรรยาของนายทรงยศผู้ตาย
ก็ไปอยู่บ้านอีกหลังหนึ่งซึ่งปกติผู้ตายกับพ่อเลี้ยง
ก็จะชอบดื่มเหล้าด้วยกันดื่มเหล้ากันทุกวัน
พอเมาแล้วก็ทะเลาะกันกันเองนะฮะก็ไม่คาดคิดว่า
คราวนี้จะทะเลาะกันรุนแรงถึงขั้นฆ่ากันตาย
ตำรวจสพคงได้รับการประสานจากตำรวจสพพิมาย
บอกว่าพบชายต้องสงสัยลักษณะจะเป็นในแป้วผู้ก่อเหตุนะฮะ
ซึ่งถูกเจ้าหน้าที่จับกลุ่มข้อหาเมาแล้วขับ
ขณะขี่จักรยานยนต์ผ่านด่านตรวจเมื่อคืนนี้
ตอนนี้ถูกนำตัวฝากขังที่ศาลจังหวัดพิมาย
แล้วก็ไม่มีเงินประกันตัวซึ่งเจ้าหน้าที่เดินทางไปตรวจสอบแล้วนะครับ
พบว่าใช่นะฮะนี่ครับเป็นผู้ต้องหาจริง
ก็เลยยื่นเรื่องต่อสารจังหวัดบัวใหญ่อายัดตัวไว้เรียบร้อยแล้ว
เพื่อนำมาดำเนินคดีฆ่าคนตายที่สพคงนะฮะอืม
เจอสองคดีเลยคืนเดียว เมาแล้วขี่ต่ออีกฆ่าคนตายเสร็จแล้ว นะคะ